พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่วัดบ้านห้วยกรุจังหวัดชนบุรีค่ะ
เป็นสถานที่จัดงานศพนะคะให้กับผู้มนุยการ
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรม
นายสุริยาแสงพงศ์ค่ะที่ถูกยิงเสียชีวิต
ขณะที่ลงพื้นที่ไปที่สวนสัตว์สงขลานะคะ
เพื่อที่จะตรวจสอบกรณีลูกเก้งเผือกพระราชทานหายไปอย่างปริศนา
คนยิงก็คือนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์สงขลานะคะ
และนายสัตวแพทย์ภูวดลก็ยิงตัวตาย
ในงานศพเนี่ยนะคะบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ
ก็มีคนในครอบครัวเพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงาน
นับพันคนเลยนะคะเพื่อนร่วมรุ่นมหาวิทยาลัยแม่โจ้
จัดตกแต่งสถานที่คล้ายกับป่าค่ะ
เป็นต้นไม้ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ
เพราะคนใกล้ชิดจะรู้ว่านายสุริยาชอบบรรยากาศแบบนี้
ก็เลยทำให้คนใกล้ชิดจับได้ว่าชอบบรรยากาศ
ความเป็นป่าดอกไม้สวยอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยจัดสถานที่ลักษณะแบบนี้
ก็อยู่กับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเป็นผอสวนสัตว์เปิดเขาเขียวยี่สิบห้าปี นะคะ

จากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่ง
แวดล้อม นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เมื่อช่วงบ่ายค่ะร่างของนายสุริยาไปถึงศาลาเอี่ยมสวัสดิ์วัดบ้านห้วยกรุนะคะ
ก็มีเสียงร้องไห้ด้วยความเสียใจของคนใกล้ชิดนะคะ
ขณะที่เคลื่อนศพก็มีอดีตผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
นายโสพลดำนุ้ยมารอรับนะคะ

ก็เป็นภาพสะเทือนใจที่ครอบครัวร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย

คุณแม่ของนายสุริยาร้องไห้กับรูปถ่ายลูกชาย

ที่เป็นร่างไร้ลมหายใจอยู่ในโรงศพ
ลูกสาวของนายสุริยาก็ร้องไห้เสียงดังเลยนะคะ

จนเพื่อนญาติญาติต้องประคองอะค่ะ
แล้วก็ร้องไห้อยู่กับตักของแม่ก็คือภรรยาของพอสุริยานะคะ

นี่คุณแม่ก็ปลอบใจหลานนะคะแม่เองก็ร้อง
ลูกสาวของพอสุริยาก็ร้อง
นี่นะคะก็ต้องปลอบใจกันเองในครอบครัวแบบนี้ค่ะ
เป็นภาพที่สลดเศร้าใจนะคะ
คือจากนั้นก็มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะคะ
ตอนห้าโมงเย็นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
วราวุศิลปะอาชาเป็นผู้อัญเชิญน้ำหลวงอาบศพ
ก่อนจะนำร่างของพอสุริยาบรรจุในโลง
เพื่อเข้าสู่พิธีสวดพระอภิษฐรรม
ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ
ลูกชายของผอสุริยาค่ะนายอัศเดชแสงพงศ์
บอกว่าขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่มีคำสั่ง
ให้เร่งคลี่คลายกรณีเก้งเผือกพระราชทานหายไปปริศนา
ก็อยากจะฝากถึงคนที่เกี่ยวข้อง
ให้เร่งแก้ไขปัญหาในสวนสัตว์และปัญหาเรื่องของการค้าสัตว์ป่า
ขอบคุณทุกฝ่ายที่จัดพิธีศพให้กับพ่ออย่างสมเกียจ
ส่วนเรื่องคดียืนยันว่าไม่ติดใจผู้ก่อเหตุแล้วอะค่ะ
พ่อแล้วก็ช่วยให้งานนี้ออกมาได้สมเกียจท่านนะครับส่วนตัวผมเองผมไม่ได้ติดใจกับผู้ก่อเหตุ แต่ว่า ในส่วนของขบวนการหรือว่าอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเงี้ยผมก็คือเราไม่ใช่คนมีอำนาจในการตัดสินใจหรือว่าไม่อยากเข้าไปยุ่งกับเขามากให้เป็นอำนาจของเจ้าหน้าที่
หรือว่าก็ต้องฝากไปทางผู้มีอำนาจ
แต่เห็นได้ข่าวว่าท่านท่านนายกประยุทธ์ก็ เหมือนสั่งกำชับ

กลับขอบพระคุณท่านนายกมาณที่นี้นะครับ
ในส่วนของการสอบสวนคดีเก้งเผือก
หรือคดีต่างที่ทางคุณพ่อผมเนี่ยพยายามที่จะ พัฒนาองค์กร
หรือว่าสวนสัตว์ที่เขาที่เขาทำงานที่เขารักมากเนี่ย

หรือว่าจะสารต่อสิ่งที่เขาอยากจะทำยังไง
ก็อันนี้ก็ต้องมาเป็นการบ้านที่ทางผมเอง
จะคุยกับทางแบบทางบอร์ดบริหารขององค์การสวนสัตว์ถ้าเป็นไปได้ คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่ของผอ.สุริยาด้วยนะคะ
คุณแม่ท่านก็บอกว่าลูกชายเป็นคนรักสัตว์ขยันกระตันยูตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพอสุริยาโทรศัพท์ไปหา
โทรไปหาแม่บอกว่าแม่เตรียมตัวให้ว่างนะเดี๋ยวจะพาไปทำบุญทอดกระถิ่นที่จังหวัดตรัง
แต่สุดท้ายโทรศัพท์ที่ดังครั้งที่สองไม่ใช่เสียงลูกชาย
แต่เป็นการแจ้งข่าวร้ายว่าลูกชายถูกยิงตายค่ะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายเคยบอกว่าสวนสัตว์ที่จังหวัดสงขลามีปัญหา
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ

ด้านอดีตผู้มนุยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรมนายโสพลดำนุ้ย
เป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ยอมรับว่าทันทีที่รู้ข่าวตกใจมากจริง

เพราะว่านายสุริยาเป็นคนตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทในการทำงานมากค่ะ

สาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากปัญหาการโยกย้ายหรือเปล่า
นายโสพลบอกว่าไม่ขอแสดงความคิดเห็นนะคะ
เพราะว่าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
เป็นคนที่มีความสามารถและก็มีความตั้งใจในการทำงาน
มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรของตัวเอง
เป็นคนที่รักสัตว์เรื่องอันที่สองคือรักลูกน้อง
มีความดูแลทำงานเป็นทีม และลูกน้องเกรงใจ

ที่ผ่านมาตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้ว่า
เห็นว่าเขาทำตรงไหนก็พัฒนาเขาเขียวมาจน
เป็นระดับโลกระดับชาติไปแล้วครับผม
นายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยาก

วันนี้ก็มาที่งานนะฮะ
ก็ได้กอดให้กำลังใจครอบครัวของนายสุริยาด้วยนะครับ
โดยรัฐมนตรีวราวุฒิบอกว่าการสูญเสียครั้งนี้

เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องให้กำลังใจคนทำงานนะครับ

ทางบอร์ดบริหารของกระทรวงทรัพย์นะครับ
ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเพื่อหาข้อเท็จจริงแล้ว
เพื่อที่จะได้คลายความเคลือบแคลงใจให้กับสังคมนะฮะ
ทั้งเรื่องขบวนการลักลอบเอาสัตว์ของสวนสัตว์เนี่ย
ออกไปขายนะครับหรือว่าเรื่องของเก้งเผือกพระชธานที่หายไปนะครับ
เราเป็นห่วงแล้วก็เข้าใจถึงความรู้สึกนะครับของทุกฝ่าย
ว่ามีความเสียใจหลายท่านก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับผู้ที่เสียชีวิต
ทั้งสองฝ่ายต้องย้ำว่าทั้งสองฝ่าย
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายนั้นล้วนแล้วแต่เป็นบุคลากรที่สำคัญ
ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายใต้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
เบื้องต้นได้หารือกับทางท่านประธานบอร์ดนะครับ
แล้วก็จะขอให้ท่านตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ในการตรวจสอบสิ่งที่พี่น้องประชาชนแล้วก็สังคมนั้นมีความแคลงใจ
ไม่ใช่เฉพาะในกรณีของที่สงขลา
แต่ทุกๆสวนสัตว์ที่อยู่ภายใต้การดูแลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ว่ามีเหตุการณ์ทำนองนี้หรือมีสิ่งที่น่าเคลือบแคลงสงสัยในที่ใดบ้าง
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
จะพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือกรณีของคนก่อเหตุนะครับ
นายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยสวนสัตว์สงขลา
วันนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ้านพร้าว ตำบลธรรมนบอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลานะครับ
ก็มีภรรยามีลูกนะฮะที่มาคอยดูแลเรื่องงานศพอยู่
บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่คิดมาก่อนด้วยว่าสามีจะตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้
ทั้งการไปยิงผอองค์การสวนสัตว์แล้วก็มายิงตัวตาย
ภรรยาของนายสัตวแพทย์ภูวดลบอกว่าก่อนเกิดเหตุสองสามวันเนี่ย
เห็นว่าสามีเนี่ยเครียดหนักนะครับ
หลังจากรู้ตัวว่าตัวเองมีรายชื่อถูกโยกย้ายนะครับ
ทั้งที่ไม่ได้มีรายชื่อในการสอบสวนกรณีเก้งเผือกพระราชทานหายไป
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่ต้องถูกสอบสวนแต่กลับถูกโยกย้ายนะครับ
สามีเนี่ยตัดสินใจว่าจะลาออกนะแต่เธอก็ขอให้อดทน
บอกว่าลูกเนี่ยยังเด็กลูกเพิ่งเรียนจบมหก
ยังไงต้องทำงานไปก่อนนี่คือเก้งเผือกที่สวนสัตว์สงขลานะฮะ
ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียว ที่ผ่านมามีอยู่ ห้าตัวตอนนี้เหลือตัวเดียวนะครับ
ภรรยาของนายสัตวแพทย์ภูดลบอกว่าก็เลยบอกให้สามีเนี่ยทนไปก่อนนะครับ
สามีก็ตอบตกลงนะ แล้วก็นัดกันไว้อยู่เลยว่า
เดี๋ยววันที่ห้าตุลาคมนี้เนี่ยคงต้องจองตัวเครื่องบิน
เพราะว่าคำสั่งเนี่ยสั่งย้ายเข้ามาที่กรุงเทพ
กรณีที่จะต้องมีการสอบสวนเรื่องเก้งเผือกหายไปเก้งเผือกราชทานที่สงขลาเนี่ย
ตัวเองก็ถูกสั่งย้ายห้าตุลาคมแล้วเดี๋ยวจองตัวเครื่องบินจะต้องไปรายงานตัว
วันเกิดเหตุนะครับก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
วันเสาร์เนี่ยคือวันที่สามความจริงวันนี้ต้องไปแล้วย้ายเนี่ยนะฮะค่ะ
ภรรยาบอกว่าวันเกิดเหตุก่อนออกจากบ้าน
เธอก็บอกกับสามีว่าเดี๋ยววันนี้
พอองค์การสวนสัตว์จะมาสอบสวนเรื่องนี้ด้วยนะ
ก็เข้าใจแหละว่าเราผู้น้อยยังไงเราก็ต้องทำตามคำสั่งอยู่แล้ว
แต่ก็บ่นประมาณว่าทำไมไม่เคยได้รับความเป็นธรรมเลย
เจอกันสิบครั้งก็ถูกผอองค์การสวนสัตว์
ซึ่งเป็นเจ้านายตำหนิทุกครั้ง
อันนี้คำกล่าวอ้างจากทางภรรยาของนายสัตวแพทย์ภูวดลนะฮะ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปทำงานคือภรรยาเขาก็ทำงานที่นั่นเหมือนกัน

ทีนี้พอมาเกิดเหตุขึ้นเช้าวันนั้นที่ว่า
สามีบอกขอคุยกับผอองค์การสวนสัตว์สองคน
แล้วก็ไปยิงเขาเสียชีวิตกลับไปยิงตัวตายที่บ้านเนี่ย
เธอบอกว่ายอมรับแหละ
เป็นเรื่องผิดที่สามีตัดสินใจทำแบบนี้

แล้วก็กราบขอโทษไปยังครอบครัวของผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์

แต่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจทางฝั่งครอบครัวของเธอด้วยเช่นกัน
อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าใจความรู้สึกของทางครอบครัวนะคะ ทั้งสองครอบครัวต่างก็สูญเสียกันนะคะ แต่อยากให้คิดถึงว่าการ

ของหมอภูวดลเขาเป็นคน
ใจเย็นมากแต่เขาจะไม่ชอบจู้จี้จุกจิก
ทำงานก็คือสั่งการทีเดียวคือก็จบ
เขาจะไม่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นคือนิสัยที่เขาจะไม่ชอบ
แล้วเขาจะเป็นคนที่ตรงอะไรถ้าถูกคือเขารับ
อะไรถ้าเขาทำผิดโดยตัวเขาเองเขารับ
แต่ถ้าอะไรที่เขาไม่ได้ทำผิดแล้วมาบอกว่าเขาผิดเนี่ย
จะเป็นอะไรที่ฝังใจเขามาก
การย้ายอะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ซึ่งครั้งแรกที่เขาโดนย้ายไปโคราช
จดหมายณวันนี้ยังมีอยู่ที่เขาเขียนระบายความในใจที่เขาโดนย้ายเนี่ย
เพราะเขาถูกกันแกล้งความเป็นธรรมกับเขาไม่เคยมี

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจบอกว่าก็ต้องหาปมเหตุ
ที่ชัดเจนนะคะว่าไล่เรียงตั้งแต่เรื่องลูกเก้งเผือก
สายพันธุ์พระราชทานหายไปปริศนา
มาถึงเรื่องของการโยกย้าย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องไล่เรียงวันเกิดเหตุ
ลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วก็สาวไปให้ถึงสาเหตุของเหตุการณ์นี้
เมื่อช่วงบ่ายพลตำรวจรีอาชนะจันสิริ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกเอกนรงสวัสดิกานนท์
ผู้กำกับสพเมืองสงขลาประชุมนะคะ
เพื่อติดตามความคืบหน้าการคลี่คลายคดีนี้นะคะ
แล้วก็ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันอีกรอบนึงแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เริ่มจากตอนแปดโมงเช้านะคะ
ตุลาคมนายสัตวแพทย์ภูวดล
หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์สวนสัตว์สงขลา
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่กรงเก้ง
พร้อมด้วยนายสุริยาผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์
จากนั้นค่ะเก้านาฬิกาห้าสิบนาที

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของอาคารสำนักงานนะคะ
ก็จะเห็นว่านายสัตวแพทย์ภูวดล
ขึ้นไปที่ชั้นสองของอาคารสำนักงาน

แล้วก็ไปนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่โต๊ะม้าหินภายในอาคารชั้นสอง
ห่างกันแค่ห้านาทีคุณผู้ชม

ก็เดินเข้าไปคุยกับพอสุริยาในห้องทำงาน
แล้วก็กลับออกมานั่งที่โต๊ะหินอ่อนชั้นสองของอาคาร
ทีนี้ค่ะตัวผู้ก่อเหตุเดินสวนเข้าไปเลย

พยานทั้งสองคนที่นั่งอยู่ด้านนอกอะค่ะ

เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผู้ก่อเหตุ
เดินกลับออกมาเจอภรรยา
คาดว่าคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากได้ยินเสียงปืน
สัตวแพทย์ภูวดลหนีไปคนเดียว
ภรรยาช็อกและเป็นลมอยู่ตรงนั้นค่ะ
ห่างสักพักนึงเวลาผ่านไปแป๊บนึงสักประมาณสิบโมงนะคะ
สัตวแพทย์ภูวดลก็ยิงตัวตายที่บ้านพัก

จากการสอบปากคำพยานก็ไม่มีใครเห็นนะคะ
ว่านายสัตวแพทย์ภูวดลพกปืนไปที่ห้องทำงานของ
พอสวนสัตว์สงขลาที่เป็นห้องที่เกิดเหตุนะคะ
ไม่เห็นว่าถือปืนเข้าไปไม่มีใครเห็นเลย
แรงจูงใจเนี่ยตำรวจพุ่งเป้าไปที่
เรื่องของการถูกปรับโยกย้ายให้ไปปฏิบัติราชการที่อื่น
แต่จะเป็นเรื่องการเมืองภายในหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่ากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่ค่ะ
แล้วก็กำลังขยายผลเพื่อหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อยู่นะคะ ณ เวลานี้นะครับก็คือในเรื่องของการมีคำสั่งย้าย
แต่ในเรื่องของรายละเอียดอะไรต่างๆทางเจ้าที่ตำรวจก็ยังคงสืบสวนนะครับเพื่อที่จะขยายในข้อเท็จจริงให้ได้ต่อไป แต่เรื่องเก้งหายนี่ยังไม่มีใครเข้ามาแจ้งความใช่ไหมคะ ยังครับยังครับ แต่ถึงแม้ว่าในในเขายังไม่มีการแจ้งความแต่ในทางการสืบสวนเราก็ก็พยายามที่จะสืบสวนเพื่อหามูลเหตุจูงใจว่าจะมีส่วนที่จะเกี่ยวพันกันหรือไม่อย่างไร ซึ่งในตรงส่วนนี้ทางเจ้าที่ตำรวจ
ก็ยังไม่ได้ทิ้งประเด็นลงไป คุณผู้ชมคะเรามีข้อมูลค่ะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ
สวนสัตว์สงขลาได้แจ้งความที่สพเมืองสงขลา
เพราะว่านกแก้วมาคอหายไปสิบสามตัวนะคะ
สุดท้ายเนี่ยจับตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้สองคน
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่บุคลากรในสวนสัตว์
แล้วก็สามารถนำนกแก้วมาคอมาคืนได้สองตัว
แต่หายไปสิบสามนำกลับมาคืนได้สองตัว
ข้อมูลที่ว่าผู้ก่อเหตุนำนกแก้วมาคอออกมาได้ด้วยวิธีใด

เพราะว่าตอนนี้อยู่ในสำนวนคดีเพราะว่ามันเป็นประเด็นสำคัญ
ว่าเอ๊ะนกแก้วมาคอที่อยู่ในสวนสัตว์
คนร้ายเอาไปได้ยังไงตั้งสิบสามตัวนะคะ
ไม่มีใครเห็นเลยเหรอไม่มีกล้องวงจรปิดหรืออะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ นี่นะคะตรงนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ในสำนวนคดีค่ะ ส่วนประเด็นเรื่องของแรดขาว ครับ
ตำรวจยืนยันว่ายังไม่มีการแจ้งความนะคะ

เป็นลักษณะของมีการโพสต์ขายสัตว์
แล้วก็เราก็สืบได้ว่าเป็นสัตว์ที่หายมาจากสวนสัตว์แห่งนี้
และก็มีการจับกลุ่มดำเนินคดีผู้กระทำผิดไปครับ
ผู้กระทำผิดที่จับกุมที่เป็นบุคลากรที่อยู่ในสวนสัตว์ไหมคะ
ไม่ใช่ครับล่าสุดก็คือปีห้าเจ็ดเกี่ยวกับนก
หลังจากนั้นมาก็ไม่เคยมีมาแจ้งเรื่องสัตว์หาย
โอ้โห นี่จาก นกแก้วมาคอมาแรดขาวมาเก้งเผือกสายพระราชทาน อืมเนี่ยค่ะ
ทีนี้คือมันก็เกิดคำถามไงคะว่ามันเป็นปัญหาขบวนการค้าสัตว์ป่าอะไรหรือเปล่า
แล้วทางสวนสัตว์มีข้อมูลไหมว่าคนร้ายที่มาขโมยสัตว์ต่างเหล่านี้ไปเนี่ย
ยังไงขโมยได้ยังไงเรื่องของความ
เหลืออยู่ตัวเดียวนะตอนนี้นะ นี่นะคะ
เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องขยายผลเพิ่ม ครับ
ทางประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยค่ะ
นายชวลิตชูขจรก็ลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ก็ได้ข้อสรุปในเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องของลูกเก้งเผือก
นะคะ เก้งตัวแรกชื่อว่าภูมิหายไปจากส่วนจัดแสดงสวนสัตว์สงขลาสิบแปดกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะ ครับ
คือหายจริงนะคะ แต่ว่าจะถูกสัตว์อื่นทำร้ายหรือตายด้วยสาเหตุอะไรเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ถึงแม้ว่าจะเจอซากแล้วก็ตามนะคะอันนี้ภูมินะคะ
อีกตัวหนึ่งชื่อว่าภาค ก็มีภาพหลักฐานว่าถูกงูเหลือมกิน
แต่ตัวนี้ ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ เดี๋ยวจะได้ผลสรุปในวันพรุ่งนี้แล้ว
ในวันที่หกตุลาคมว่าตกลงแล้วถูกงูเหลือมกินจริงหรือเปล่า
เพราะมันมีข้อเคลือบแคลงสงสัยไอ้ประเด็นที่ว่าถูกงูเหลือมกินหลายอย่าง
ทีนี้ค่ะ คดีนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งความแต่ตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
ตั้งชุดสืบสวนคลี่คลายกรณีเก้งเผือกสองตัวหายไปนะคะ
มีการตั้งชุดสืบสวนขึ้นมาแล้วทีนี้ค่ะกรอบการสืบสวนสอบสวน
มีหลายประเด็นนะคะไล่เรียงไปแบบนี้นะคะอันนี้กรณีเก้งเผือกนะคะ
หนึ่งก็คือทำไมไม่แจ้งตำรวจคะตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าลูกเก้งเผือกหายไปอะค่ะ
ไม่มีการแจ้งความนะคะ วันที่หายไม่แจ้ง วันที่เจอโครงกระดูกก็ยังไม่แจ้ง ครับ
ประเด็นที่สองค่ะถ้าบอกว่าถูกงูเหลือมกินจนตายอะนะ
งูเหลือมใช้เวลาในการย่อยอาหารนานขนาดไหน
พอกินสัตว์ไปแล้วจะเหลือโครงกระดูกหรือเปล่า
ประเด็นนี้ค่ะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องสัตว์เลื้อยคลานมาวิเคราะห์
ว่าเป็นโครงกระดูกของลูกเก้งเผือกพันธ์พระราชทานนะคะ
ประเด็นที่สามค่ะก็ต้องมีการสืบสวนร่องรอยพื้นที่ที่เก้งเผือกหายไป
มีร่องรอยการต่อสู้อะไรหรือเปล่ามีร่องรอยที่สัตว์ดิ้นรนเอาชีวิตรอดอะไรหรือเปล่า
ลักษณะพื้นที่อะค่ะมันเป็นยังไง
ถ้ามีความผิดปกติเจ้าหน้าที่จะสืบสวนนะคะว่าทำเป็นขบวนการหรือเปล่า
ใครเกี่ยวข้องบ้าง มีรายงานว่าตำรวจกองปราบได้ตั้งทีมสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ
ก็จะโยงไปในเรื่องของการโยกย้ายเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาสี่คนด้วยค่ะ
ไปดูว่ามีส่วนเชื่อมโยงอะไรกันยังไงบ้างไหม
ทีนี้ค่ะจากการคุยกับญาติและคนใกล้ชิด
ได้ข้อมูลมาว่าตัวนายสัตวแพทย์ภูวดลนะคะโกรธผอ.สุริยามากที่มีคำสั่งย้ายออกจากพื้นที่โดยที่ไม่มีความผิด
เคยตัดเพาะในธรรมนองที่ว่าทำไมไม่มีการสอบสวนกันก่อน
แล้วก็สั่งย้ายคนอื่นที่เขามีความรับผิดชอบโดยตรง
ตัวเองเป็นแค่หมอที่คอยดูแลสัตว์เจ็บป่วยและดูแลสุขภาพทั่วไปของสัตว์เท่านั้น
แต่ทำไมตัวเองถึงมีคำสั่งโยกย้ายออกมาแล้วได้รับคำสั่งกระทันหันมาก
เย็นวันที่สองให้ย้ายวันที่ห้าตุลา อืม
แต่ตามรายงานบอกว่าก็เนื่องจากนายสัตวแพทย์ภูวดลเนี่ย
มีหน้าที่โดยตรงที่จะต้องคอยรายงานจำนวนประชากรสัตว์ของสวนสัตว์ค่ะ

เพราะว่าเก้งเผือกหายไปสองตัว
พบโครงกระดูกหนึ่งตัวที่เป็นซาก
พบว่าอยู่ในท้องงูเหลือมหนึ่งตัว
แต่มันก็ยังตรวจไม่ได้ว่าเป็นเก้งเผือกสายพระราชทานหรือเปล่า ถูก
หรือเป็นเก้งเผือกทั่วไปถ้าเป็นเก้งเผือกทั่วไปก็หมายความว่า
เป็นเก้งนอมินีหรืออย่างไรที่ทำให้เหมือนกับว่านี่ไงมันตายสองตัวเนี้ย แล้วเก้งเผือกสองตัวนั้นอยู่ที่ไหน แล้วเอาซากมาจากไหน

พูดถึงขบวนการลักลอบ
เอาสัตว์ในสวนสัตว์ของไทยเอาไปขา
การสวนสัตว์คนหนึ่งเขาเล่าให้เราฟังอย่างนี้นะฮะ
ทำได้ปีกว่าก็ลาออก ซึ่งเขายอมรับว่าไม่สามารถทนได้กับพฤติกรรมของคนมีอำนาจและเจ้าหน้าที่ในองค์การสวนสัตว์
ที่เข้าไปผัวพันกับขบวนการลักลอบค้าสัตว์ในสวนสัตว์ ซึ่งมันเกิดขึ้นมานานและมีแทบทุกสวนสัตว์นะ
ขบวนการเป็นอย่างนี้ครับที่เราได้ข้อมูลมานะครับท่านผู้ชมครับ อดีตของเจ้าหน้าที่องค์การสวนสัตว์คนนี้เนี่ย
เล่าให้เราฟังนะบอกว่าอย่างนี้ มันจะมีสามส่วนหลักๆของคนที่ลักลอบค้าสัตว์ในสวนสัตว์นะ
หนึ่งก็คือเจ้าหน้าที่ภายในสวนสัตว์นั่นแหละเป็นคนคอยลักลอบเอาสัตว์ออกจากสวนสัตว์
จากนั้นก็ส่งต่อก็คือผู้ร่วมขบวนการนะฮะพวกพ่อค้าคนกลางอะไรพวกนี้
เอาสัตว์ไปซ่อนไว้ไปเก็บไว้ก่อนแล้วถึงต่อให้กับลูกค้านะครับ
นี่นะฮะสั่งให้กับลูกค้าส่งให้กับลูกค้าต่อไปนะครับ
ส่วนวิธีการเอาสัตว์จากสวนสัตว์ออกมาขายล่ะทำยังไง
นี่ฮะเขาเล่าให้เราฟังนะเขาบอกว่าเอาอย่างนี้ก่อน
มันแบ่งเป็นไข่กับเป็นตัวถ้าเป็นไข่นะก็จะอ้างว่าโอ้โหล็อตนี้ออกมาเนี่ย
ไข่ฟอร์ไข่ไม่ดีไม่สามารถฟักเป็นตัวได้ทั้งทั้งที่ความเป็นจริงก็คือ
คุณแอบเอาไข่ออกไป นะฮะ ค่ะ
อย่างเช่นสัตว์ชนิดนี้ ถ้าฟักไข่มาได้แปดฟองก็จะไปแจ้งนะ
ยอดจำนวนอะไรทั้งเนี้ยบอกว่าฟักได้แค่ฟองเดียว อืม
อีกเจ็ดฟองเอาไปฟักขายเอง
นี่ได้แล้วฮะลักลอบขายสัตว์จากสวนสัตว์
หรือถ้าเป็นตัวสัตว์ชนิดนั้นไม่ได้เป็นไข่นะ
เป็นตัวนะฮะหรือต้องการแบบที่เป็นตัวแล้วก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีไข่เนี่ยนะครับ
ไข่ออกมาไม่ทันเนี่ยนะก็จะทำกันเป็นขบวนการหลายคนนะครับ
ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มใหญ่นะฮะในการที่จะลักลอบออกไปเป็นตัวเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ทำกันหลายทอดนะครับ สัตว์ชนิดที่มีความต้องการของตลาดมากมาก
เขาบอกว่าจะมีสามกลุ่มใหญ่นะครับสัตว์แปลกหายากมีหลายชนิดฮะ
เฟนเนคฟ็อกซ์จราเข้ ค่ะ นี่ฮะสัตว์ยีนด้อย
เม็ดสีผิดปกติอันนี้เขาก็ต้องการ
อืมสัตว์เผือกต่างต่างอ๋อค่ะหายาก
คุณมาสอนจะไปหาจับจากป่าที่ไหนอะ
อันนี้เยอะงูเต่ากิ้งกา พวกสายพันธุ์ต่างประเทศ
ออกเป็นไข่มาหรือมีเป็นตัวก็ตายแล้วมั่งไข่ฟอมั่ง
รายงานยอดให้มันแบบอยู่ไม่ครบอะ ก็เอาออกไปขายได้แล้ว ค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่พ่อค้าคนกลางแล้วก็คนที่สั่งซื้อ
ช่องทางการซื้อขายก็ติดต่อผ่านทางสื่อของออนไลน์นี่แหละฮะ
หรือว่าจะติดต่อโดยตรงก็ได้นะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ย
เขาจะมีสถานที่มีแหล่งในการพบพบปะแล้วก็พูดคุยในกลุ่มกันอยู่
มีการจัดกิจกรรมโชว์สัตว์แปลกร่วมกันอยู่
เปลี่ยนข้อมูลกันอยู่ติดต่อซื้อขายกันอยู่
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์รู้เห็นเป็นใจทั้งนั้นคนที่ให้ข้อมูลเราบอกนะฮะ

เจ้าหน้าที่สวนสัตว์บางคนก็แล้วกันนะผมใช้คำว่าบางคนนะครับ
นอกจากนี้นะครับ เราก็ถามนะฮะถามอดีตเจ้าหน้าที่องค์การสวนสัตว์คนนี้ว่า
เออแล้วเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานที่สวนสัตว์สงขลาเนี่ย
มันเป็นไปได้ไหม ที่มันจะ ตายไปอะ
มันอยู่ดีมันก็ตายจะถูกงูเหลือมกินหรือว่าอยู่ดีมันก็ไปถูกสัตว์ตัวไหนทำร้ายไม่รู้
แล้วตายเป็นซากอยู่เนี่ยมัน จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้าสัตว์อะไรพวกนี้หรือเปล่า
เขาบอกว่ากรณีของเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานนะครับ
น่าจะถูกเอาออกไปพักเพื่อเตรียมส่งขายแน่นอน
มันคงไม่อยู่ดีแล้วมันก็หายไป ถูกงูกิน กลายเป็นซากนะค่ะ อืม
เนื่องจากสัตว์ทุกตัวเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องนับจำนวนทั้งเช้าและเย็น
แล้วยิ่งสัตว์เผือกนะฮะมีราคาสูงกว่าปกติเป็นที่ต้องการมากกว่าปกติ
แล้วสัตว์เผือกแบบเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานเนี่ยโอ้โห
มันต้องดูแลเป็นพิเศษอยู่ดีมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
เจ้าหน้าที่ในการเลี้ยงสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ย
เช้าเข้างานและเย็นออกงานจะต้องเช็คสัตว์ทุกตัวเสมอ
เพราะฉะนั้นคำว่าสัตว์หายเนี่ยหายไปโดยไม่มีสาเหตุไม่ได้
สองถ้าบอกว่าหลุด ถ้าบอกว่าสัตว์หลุดเนี่ยคุณต้องมันจะต้องมีขั้นตอนในการแจ้งเจ้าหน้าที่ตั้งแต่หัวหน้างานหัวหน้า
ทำการล้อมจับหรือติดตามจับออกมาจับกลับมาใช่ไหมครับ
แจ้งว่าหายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถามว่าหายเนี่ยหายไปไหนมันหายไม่ได้
หายไปสองเดือนมาเจอซากว่างูกินอย่างนี้มันไม่ใช่ครับ
เพราะว่าในการหนึ่งมื้อที่งูรับประทานอาหารเนี่ย
แป๊บเดียวเขาก็ย่อยแล้ว ประมาณหนึ่งอาทิตย์ถึงถึงยี่สิบวันเนี่ย
เขาตากตากแดดเนี่ยเขาย่อยอยู่แล้วมันไม่ใช่มาพบเป็นตัวในสองเดือนถัดมา
ในหนึ่งเดือนถัดมามันเป็นเหตุผลที่มันไม่สอดคล้องกัน
นี่ฮะ ค่ะนี่เรื่องนี้ต้องขยายผลเพิ่มคือต้องไปถามนายกรัฐมนตรีเลยนะคะ
เพราะว่าเรื่องของขบวนการลักลอบสัตว์ป่าถ้ามันมีอยู่จริงมันเรื่องใหญ่จริง

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่าก็สั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมติดตามเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเพราะสูญเสียบุคลากรไปถึงสองคน
ก็เน้นย้ำไปแล้วว่าจะต้องหาคำตอบให้ได้และจะต้องไม่ให้เกิดเหตุการณ์เรื่องของสัตว์หายไปอีกค่ะ
ในเรื่องของการลักลอบค้าสัตว์ป่าผมคิดว่าน่าจะยังคงมีอยู่นะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมได้สั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้ติดตามในเรื่องนี้เป็นพิเศษ
แล้วก็สอบสวนในกรณีที่เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ
ที่เราเสียสูญเสียบุคลากรไปทั้งสองคนนะครับ ก็อาจจะด้วย อะไรล่ะ อารมณ์ด้วยต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันไม่เป็นผลดีเลย
ผมได้เน้นย้ำไปแล้วว่าเรื่องสัตว์ป่าที่หายไปสัตว์ป่าที่ตายต้องหาคำตอบให้ได้
ก็ผมได้กำชับนะครับว่าจะต้องรับผิดชอบกันทั้งหมดนะ
ว่ามันเหตุการณ์มันเกิดมาได้อย่างไรและต้องไม่ซ้ำรอยเกิดขึ้นอีก
ก็เป็นเรื่องที่ยังต้องขยายผลต่อแล้วฮะเรื่องนี้